เดี๋ยววันนี้จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องเกมที่สองนะครับ
ก็วันนี้เนี่ยพร้อมจะเปิดโอกาสให้กับนักเตะที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสลงเล่นในเกมนัดแรกนะครับ
วันนี้จะได้โอกาสโชว์ฟอร์มต่อหน้านิชิโนนะครับ
ส่วนอาการบาดเจ็บของชนะทิพย์สงกระสินเอง
ตอนนี้ได้รับการยืนยันว่าอาจจะหายเจ็บไม่ทันในอีกสามเกมที่เหลือด้วย
ที่จะอุ่นเครื่องกับทีมชาติทาจิกิสถาน
ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่คิดคะแนนสะสมอันดับโลกด้วย
นะครับ ก็ก่อนเกมเองเนี่ยก็ถือว่ามีนักเตะตัวหลักอย่างชนะทิพย์เองก็ต้องบอกว่ามีอาการบาดเจ็บนะครับ
นิชิโนเนี่ยบอกว่าตอนนี้นะครับเท่าที่ทราบอาการของชนาธิปเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่น่าจะไม่ใช่บริเวณเดิมนะครับ
แต่ก็มีโอกาสที่จะหายไม่ทันทั้งสองเกมเลยนะครับ
นอกจากนี้นะครับยังได้เปิดเผยถึงโอกาสของธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรโดยกล่าวว่าธนวัฒน์เนี่ยเป็นคนใจเย็นครับอีกทั้งเป็นผู้เล่นที่สามารถปรับตัวได้ง่ายมีความพยายามจะเข้าหาเพื่อนร่วมทีมส่วนโอกาสในการลงสนามก็คงต้องพิจารณาจากฟอร์มการเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกทั้งยังมองว่าธนวัฒน์เองเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง
ที่มีสไตล์การเล่นคล้ายกับอินเนสตานะครับกองกลางอดีตผู้เล่นของบาร์เซโลนาแล้วก็ทีมชาติสเปนนะครับซึ่งเชื่อว่าจะมาช่วยยกระดับทีมชาติไทยได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับเกมอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทยกับทาจิกิสถานคืนนี้นะครับก็จะแข่งขันตามเวลาไทยก็คือ ห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีนะครับ
ขณะที่วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนักเตะของชลบุรี เอฟ ซี นะครับก็ติดทีมชาติไทยชุดนี้ไปด้วยนะครับเปิดเผยเป้าหมายในเกมอุ่นเครื่องกับทาจิกิสถานและก็อุซเบกิสถานว่าหากได้มีโอกาสลงเล่นนะครับก็หวังว่าจะทำผลงานให้ดีต่อหน้านิชิโนะอย่างเต็มที่เพื่อที่จะต่อยอดสู่การเป็น ยี่สิบสาม คนของทีมในการ
ที่จะเจอกับอินโดนีเซียนะครับหากติดเป็น ยี่สิบสาม คนก็จะเป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ คือ ต้องดู แมตช์อุ่นเครื่องอีกสองสองเกมครับถ้าเราได้โอกาสแล้วเราทำดีผมว่า ก็มีโอกาสที่จะติดไปเยอะครับแต่ถ้าคนอื่นทำดีก็ต้องเป็นของคนอื่นแหละครับ